ตั้งแต่ที่เราได้รายงานมาผู้สื่อข่าวไปประจำตามหลายๆจุดรอบพระบรมมหาราชวัง
ตั้งแต่ช่วงเช้านะครับคุณเขมสอนเราก็จะเห็นว่า
ประสบกรณิกรทุกหมู่เหล่ายังคงหลั่งไหลไปที่พระบรมมหาราชวัง
ถึงแม้ว่าอย่างเช่นในตอนนี้เมื่อสักครู่
ก็ที่ผู้สื่อข่าวได้รายงานมาก็ยังคงไปอย่างไม่ขาดสาย
ถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนนะครับแต่คนก็บอกว่าเดินไปด้วยความเป็นสุข
แล้วก็วันนี้เราก็ได้เห็นภาพดีๆ ความมีน้ำใจของคนไทยหลายๆคน
มีการนำน้ำอาหารเครื่องดื่ม
รวมไปถึงมีการให้บริการรถรับส่งฟรี
สำหรับผู้ที่จะต้องการเข้าไป
ร่วมถวายบังคมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

ทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่า
มาด้วยใจแล้วก็ต้องการทำดี
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณอัญชลีสิริมั่วครับ

จอดเรียงลายบริเวณราชนาวีสโมสร
ตรงข้ามพระบรมมหาราชวัง
เพื่อคอยบริการรับส่งพระสกนิกร
ที่มาน้อมถวายบังคมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ในพระบรมโกศโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย

ต้องการทำความดีถวายในหลวงของปวงชนชาวไทย ที่ผมรู้
ตัวกันมาวิ่งรับส่งคนเพื่ออำนวยความสะดวก
คอยเรียกประชาชนที่กำลังเดินทางกลับ
หรือต้องการไปจุดต่างๆ เพราะ

มาจากต่างจังหวัดจึงไม่คุ้นเส้นทาง โดยรถจักรยานยนต์จะไปส่งยังจุด
เพื่อมาแจกจ่ายให้กับประชาชนฟรี

น้ำดื่มมีความจำเป็นอย่างยิ่ง
ในเมื่อวานใช่ไหมคะคือหนูเข้ามานั่งข้างในอะค่ะ
มารอรับเสด็จตั้งแต่ประมาณช่วงเก้าโมงกว่า
ใช่ไหมคะแล้วคือแดดก็ร้อนมากแล้วคือน้ำก็หากินยากมาก
หนูรู้เลยว่าแบบน้ำหนึ่งหยดมันมีมากแค่มีค่ามากแค่ไหน
ก็คือเมื่อวานหนูนั่งรอกันตั้งแต่แบบเช้าอย่างนี้ยันเย็นใช่ไหมคะ
แล้วแบบน้ำอย่างนี้คือหากินกันไม่ได้เลย
แล้วคือแบบป้าแต่ละคน
แล้วแบบหนูมากับพี่ที่เขาท้องด้วยค่ะ

แล้วแบบหนูก็เลยคิดว่าเออวันนี้หนูก็เลยแบบชวนเพื่อนอย่างนี้ค่ะ
มาซื้อน้ำแล้วก็มาแจกน้ำกัน
โดยเตรียมมาวันนี้ทั้งหมด สามร้อยหกสิบ โคน
อันดับแรกอยากมาเลยเพราะว่ามาอย่างหนึ่ง
ถือว่ามาทำให้คนที่เดินมาร่วมงานอันนี้ครับพี่
อยากให้แบบมีรอยยิ้มบ้างอะไรอย่างนี้พี่
บางทีบางคนมาแบบน่าจะค่อนข้างซึมอะไรอย่างนี้
มาอยากให้มาช่วยคลายร้อนช่วยอะไรด้วยแหละพี่
อยากให้ทุกคนตรงฝั่งนี้ได้มีอะไรทานบ้าง
ทุกคนที่นำอาหารมาแจกฟรีในวันนี้บอกว่า

แต่มุ่งมั่นอยากทำความดีด้วยใจ
และยืนยันว่าจะทำให้บ่อยครั้งมากที่สุด
เพราะทำแล้วเปี่ยมไปด้วยความสุขใจ
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน